อีกประเด็นนึงนะคะ เรื่องของแก๊งที่อ้างชื่อเจ้าของรัฐมอญ
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษล่าสุดคุมตัว หก ผู้ต้องหาที่ได้แอบอ้างนี่นะคะ
ไปส่งสารฝากขังผลัดแรกแล้วแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วย
เพราะเรื่องของโทษขององค์กรนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติทีเดียวนะคะ
โทษค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายสูงกว่า เก้าร้อย ล้านบาท
พฤติการของแก๊งนี้เขามีวิธีการในการหลอกลวงอย่างไรบ้างนะคะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
สภาพของนางสุภัทราจันทรังสี ประธานบริษัทฮัจยีกรุ๊ป
ไม่หลงเหลือคราบของนักธุรกิจสาวนับพันล้าน
ที่ร่วมกับนายเทพโยธินมหาทน ซึ่งอ้างตัวเป็นเจ้าแห่งรัฐมอญ
หลอกลวงนักธุรกิจไทยให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการ
ที่ร่วมลงทุนเมกะโปรเจกต์นับพันล้าน
แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้น
นางสุพัฒนาและนายเทพโยธินรู้จักกันเมื่อหลายปีก่อน
ทั้งสองเป็นมิจฉาชีพที่สมอ้างตัวเองขึ้นมาจากคนธรรมดา
แต่ต่างฝ่ายต่างมีอาชีพหลอกลวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
โดยนายเทพโยธินเคยอ้างตัวเป็นนายทหารยศใหญ่โต
และเจ้ากี้เจ้าการอยู่ตามแถบแนวชายแดน
ส่วนนางสุภัทราเคยหลอกนักลงทุนว่าตัวเองได้โครงการสัมปทานเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาล
แต่ภายหลังคนเริ่มจับได้เพราะโครงการอยู่ในประเทศ
เมื่อทั้งสองมีโอกาสรู้จักกัน
จึงเริ่มรวมหัวอุปโลกสมอ้างยศและตำแหน่ง
หนักขึ้นจึงอ้างตัวเป็นเจ้าแห่งรัฐมอน
เพราะยากต่อการถูกตรวจสอบ
คือเจ้าคนนี้เข้าออกในประเทศไทย
แล้วก็มาหลอกลวงในลักษณะแบบแต่งเป็นชุดนายพลหลอกหลอกลวงไปเรื่อย

ไม่ใช่สุภัทราเดินทางไปประสานเขาต่างประเทศ

คือคือแก๊งสองแก๊งที่มีพฤติการ
ที่มันมันหลอกลวงประชาชนเนี่ย มาเจอกัน

ซึ่งสูงกว่าตรวจสอบยากกว่าเดิม
มุกพลตรีทหารเนี่ยถูกไล่ต้อนจนมันไม่ work อะ
ไอ้เจ้านั้นก็คือหากินโดยลำพังที่แรกก็
ก็ต้องจบเรื่องราวของตัวเองไป
จนโคจรมาเจอกันมันก็เลยอัพ
ขบวนการลวงโลกนี้มี สาม ส่วนหลักๆ

แบ่งงานกันทำตามหน้าที่ต่าง
เริ่มจากบริษัทฮัตยีกรุ๊ปที่นางสุพัทราเป็นเจ้าของ

และสร้างความน่าเชื่อถือหาคนไปลงทุนที่รัฐมอน
ส่วนที่สองคือการอ้างตัวเป็นเจ้าแห่งรัฐมอน
ที่นายเทพโยธินเป็นคนดำเนินการ
และแต่ละครั้งจะจ้างให้คนมากราบไหว้
และเยี่ยมเยือนผู้ว่าตามเมืองต่าง
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องอุปโลกขึ้นทั้งสิ้น
ส่วนที่สามคือกลุ่มที่คอยประชาสัมพันธ์
สร้างความน่าเชื่อถือให้สองคนนี้
เพื่อหวังหาเหยื่อให้ได้มากที่สุด
ส่วนอีกสามส่วนย่อยคือกลุ่มสร้างโปรไฟล์
ให้สมาชิกเพื่ออัปเกรดตัวเอง
ทั้งกลุ่มรักษาความปลอดภัยที่ทำตัวเป็นบอดี้การ์ด
รวมถึงกลุ่มสร้างวุฒิการศึกษาปลอม
และอีกส่วนที่สำคัญที่สุดที่กำลังขยายผล
คือกลุ่มมูลนิธิอาสาบรรเทาภัย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้งหมดมีผลประโยชน์ร่วมกัน

อย่างที่บอกมันมีหลักฐานที่เราเราน่าเชื่อว่าทั้งสองกลุ่มเนี้ย
มีการสมรู้กัน
ในบางสิ่งบางเรื่องมีผลประโยชน์ร่วมกัน
แต่สิ่งที่ทำให้ขบวนการนี้ชักชวนคนได้มากที่สุด
คือกลุ่มสื่อมวลชนที่ร่วมกันหลอกลวง
โดย ดี เอส ไอ มีข้อมูลว่าร่วมกับนางสุภัทรามาตลอด
ทั้งยังทำหน้าที่หานักข่าวลงพื้นที่
และทำข่าวสร้างความน่าเชื่อถือ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่มีข้อมูลทั้งหมดแล้ว
เรามีหลักฐานที่เชื่อว่า
ถูก set up ขึ้นมานะครับ
แล้วก็ไป ไปหลอกพี่ๆเพื่อนๆนักข่าวเนี่ย
บางสายให้ลงข่าวในเรื่องนี้

เขาย่อมรู้ในอาชีพนักข่าวที่เขาเป็น
ถ้าเขามีประสบการณ์เนี่ยเขาย่อมรู้ว่า
เมื่อทำหนึ่งแบบนี้สองมันจะเกิดอะไร

กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกหมายจับ
ผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับการแอบอ้าง
เป็นเจ้าแห่งรัฐมอนทั้งสิ้นเก้าคน
แต่ยังเหลืออีกสองคนที่หลบหนี
โดยเฉพาะนายเทพโยธินที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นกำลังเร่งประสานทุกหน่วย
ติดตามตัวกลับมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี